เอาละค่ะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ระทึกค่ะน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีนะคะ

เพราะแม้กระทั่งพ่อผู้ให้กำเนิดเธอเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่เธอทำแบบนี้เพราะอะไร
ไปยืนอยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำจันทบุรีเห็นไหมคะ
เอะอะโวยวายเสียงดังแล้วเห็นไหมสังเกตในมือค่ะ

วัดแกว่งแล้วพยายามใช้มีดจับตัวเองเป็นตัวประกัน

จังหวะบางจังหวะก็จะกระโดดแบบนั้นนะคะ
ปีนขึ้นไปราวสะพานขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้นะ
ใช่สุดท้ายกู้ภัยต้องโทรตามพ่อมานะคะ
ให้พ่อลงมาเคลียร์หน่อยมาพูดคุยกันหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
พ่อเหมือนใจจะขาดนะคะ
สาวตัวเองเนี่ยทำแบบนี้ต่อหน้าต่อตานะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยอยู่สักพักค่ะ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกมาจากช่วงกลางสะพาน

จังหวะก็กวัดแกว่งไปกวัดแกว่งมา
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดละความพยายามค่ะ
เดินตามเธอไปเรื่อยจนกระทั่งจังหวะหนึ่ง

ตอนที่เธอยกมีดมาจี้คอเธอเนี่ยเธอสักพักหนึ่งเธอเปลี่ยนอิริยบท

แต่ว่าสภาพเธอก็อิดโรยนะคะเพราะเธอยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก
แล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่จับตัวเธอได้นำตัวเธอไปสงบสติอารมณ์ค่ะ
ทีนี้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องนะคะ
คุณพ่อบอกว่าคือก่อนหน้านี้ลูกสาวหายไปจากบ้าน
บล็อกการติดต่อกับคุณพ่อทุกช่องทางเลย
จนวันนี้สุดท้ายตามมาเจอค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลูกสาวเครียดด้วยเรื่องอะไร
เพียงแต่ว่าลูกมีการไปติดต่อกับผู้ชายที่ชื่อเอ็ม
แต่ติดต่อลักษณะแบบไหนพูดคุยจีบกัน
หรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอันนี้พ่อไม่ทราบ
จากนี้ไปต้องไปสอบถามสาเหตุจากลูกสาวว่า
ลูกเนี่ยเครียดด้วยเรื่องอะไรแล้วก็มีปัญหาก็ต้องแก้กันไป
คุณผู้ชมค่ะสังคมเนี่ย ครอบครัวเนี่ยสำคัญนะ